คุณผู้ชมยังคงอยู่ที่ท้องถนนกันอยู่แต่ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ผิวถนนนะคะ
เป็นเรื่องของความหัวร้อนที่เกิดขึ้นบนถนนนั่นเองนะคะ
มีรถเก๋งกับมอเตอร์ไซค์ขับคู่กันมาแล้วก็เกิดอุบัติเหตุเฉียวชนกัน
จนสุดท้ายรถมอเตอร์ไซค์จะลงไปเคลียร์กับรถเก๋งค่ะ
แต่ว่าการเคลียร์เรื่องนี้ไม่ง่ายเพราะอะไรดูคลิปกันหน่อยค่ะ
ในคลิปคุณผู้ชมได้ยินเสียงใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นเสียงของผู้หญิงที่คอยห้ามปรามผู้ชายคนหนึ่ง

ท้าทายให้รถยนต์ขับชน
จากนั้นเขาก็ทิ้งรถจักรยานยนต์กระโดดเข้าขวางรถหน้าคู่กรณี
แต่ว่ารถคู่กรณีหยุดไหมไม่หยุดขับเร่งเครื่องออกตัวเร็ว
ชายขี่มอเตอร์ไซค์ติดไปกับหน้ารถนะคะ

แล้วก็ตะโกนเรียกบอลบอลบอลบอลอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ
เป็นสามีเขาเองนะคะสำหรับผู้หญิงที่ได้ยินเสียงนี้
นายธีรเดชหวิงปัดผู้บาดเจ็บเล่าว่าวันนี้วันที่เกิดเหตุเนี่ย

เขาขี่มอเตอร์ไซค์มารับภรรยาแล้วก็ลูกชายวัยสี่ขวบ
ที่ทำงานย่านถนนรัฐนาธิเบสจะกลับบ้านนะคะ
ทีนี้มาถึงอาคารจอดรถของสถานีรถไฟฟ้า
รถของเขาที่มีภรรยาแล้วก็ลูกซ้อนมาด้วย
ทีนี้เขาก็ขี่ไปต่อว่าแต่รถคู่กรณีก็ยังเบียดมาอีก
จนถูกหัวเข่าภรรยาบาดเจ็บแล้วก็รถเนี่ยเกือบจะล้ม
จากนั้นคนขับรถเก๋งเปิดกระจกตะโกนต่อว่า

จนนายธีรเดชลงจากรถไปยืนขวางหน้ารถเก๋งอย่างที่เห็นค่ะ
เพื่อจะให้อีกฝ่ายลงมาพูดคุยกัน
แต่รถเก๋งอย่างที่เห็นไม่ลงมาเร่งเครื่อง
ซะด้วยซ้ำพุ่งชนจนเขาตกกระเด็นลงมาบาดเจ็บ
หลังเกิดเหตุตัวเขาเองและภรรยานะคะไปรักษาตัว
ที่โรงพยาบาลกรุงไทยปากเกร็ด
แพทย์บอกว่าข้อมือขวาเนี่ยแตก
จะต้องถอดเล็บที่นิ้วโป้งเท้าข้างขวาออก
ส่วนภรรยาก็มีแผลถูกเฉียวที่หัวเข่า
คือตัวเขาเองบอกว่าเหตุที่ตัดสินใจกระโดดขวางหน้ารถ
คู่กรณีเนี่ยนะเพราะว่าอยากได้ยินคำขอโทษ
แล้วก็จะไปถามว่ามาเฉียวรถเขาทำไม
แล้วทำไมไม่จอดลงมาดูยอมรับว่าตอนนั้นเนี่ยโกรธ
ชนิดที่ว่าภรรยากับลูกชายเนี่ยตะโกนห้ามยังไง
ก็ไม่ฟังแล้วนะคะโกรธมาก

จังหวะที่ผมขับตามไปเนี่ยเขาก็พยายามจะหักชนผมตลอดเวลา
จนจังหวะผมเนี่ยตามในคลิปครับที่ว่าจังหวะจังหวะผมลงจากรถได้

พอผมไปอยู่หน้ารถเขาก็เร่งเครื่องเหยียบเหยียบตรงผมเลย

ผมก็บอกเขาว่าคุณไม่ต้องมาขอโทษผมหรอก

ตอนที่คุณจะทำผมคุณยังคุณยังไม่เคยคิดจะขอโทษผมเลย

คุณผู้ชมไปฟังจากปากคู่กรณีกันบ้าง
เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนสพรัฐนาธิเบศ

ตัวเองเขาก็เบี่ยงออกเพื่อจะแซงรถอีกคันที่จอดอยู่
แต่พอแซงรถกลับเจอรถจักรยานยนต์คู่กรณีขับอยู่ในเลนขวา
ทำให้เกือบที่จะเฉียวชนกัน
ตัวเขาเองเขาบอกว่าเกือบจะเฉียวชนแต่ยังไม่ชนนะ
แต่ว่ารถจักรยานยนต์คู่กรณีบีบแตรเหมือนไม่พอใจ
แล้วก็ขี่ตามมาตะโกนด่า

แล้วก็มีการพูดกันไปมาจนเกิดเหตุการณ์ขึ้น
ฟังเสียงเขาหน่อยเลยค่ะ ไม่โดนนะครับ เพราะผมไม่เห็นจริงๆเพราะว่ามันมามอเตอร์ไซค์มากันสามสี่คันนะครับ ครับ ครับ อืมครับครับแต่คือเรา ไม่โดนเรายืนยันว่ามันไม่โดนตัวเขาไม่โดนรถ
คือตอนนี้เนี่ยตำรวจเขายึดทั้งรถจักรยานยนต์
แล้วก็รถยนต์คู่กรณีเนี่ยสองคันไว้ตรวจสอบก่อนนะคะ
แล้วเดี๋ยวจะเรียกทั้งคู่มาสอบปากคำอีกครั้ง
และจะสรุปอีกครั้งหนึ่งว่า
ว่าแท้จริงแล้วสาเหตุมาจากอะไร
แต่ว่าหลังให้ปากคำแล้วนายธีรเดชก็แจ้งข้อหา
พยายามฆ่ากับคนขับรถเก๋งเพิ่มอีกหนึ่งข้อหา
เพราะว่าเขามองว่าเจตนาที่จะทำให้เขาเสียชีวิต
แต่พนักงานสอบสวนจะสอบสวนอีกครั้งต่อไปนะคะ คุณผู้ชมคะเรื่อง